แต่เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
หลังจากที่ทางเพื่อไทยเองคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะครับ
ไปหาเสียงแล้วก็พูดถึงเรื่องของการตัดงบของกองทัพ สิบเปอร์เซ็นต์
สองแสนล้านตัดสักสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
เพื่อเอาไปพัฒนาเรื่องของธุรกิจเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็คนยุคใหม่เนี่ยนะครับ
แต่กลายเป็นประเด็นเมื่อพบทบตอบคำถาม

ทีนี้เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้ขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยนะ
สำหรับชื่อเพลงนี้นะครับแล้วก็ยังคงเป็นข้อถกเถียงกันไปมา
ระหว่างฝ่ายการเมืองกับทางด้านของกองทัพนะครับ

บอกว่าอย่าดึงกองทัพเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมือง
เกิดขึ้นเพราะนักการเมืองไม่ใช่กองทัพ
ขณะที่หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย้ำนะครับ
งบกองทัพต้องปรับลดได้

ตอนนี้นะแต่ละพักเขาก็บอกจริงแล้วเนี่ย
พักของเขาก็มีนโยบายเกี่ยวกับการลดงบประมาณของกองทัพเหมือนกัน
ไม่ใช่เฉพาะของเพื่อไทยนะครับ
เพราะว่าแต่ละพักก็บอกว่าปัจจุบันกองทัพต้องปรับเปลี่ยน
ให้มีความเหมาะสมเรื่องของการซื้อยุทธโปรกรณ์ต่างนะครับ

เรื่องนี้นายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
ลงพื้นที่เขตสายไหมรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
พร้อมเปิดเผยนะครับว่าจากการลงพื้นที่
ประชาชนสะท้อนปัญหาเรื่องปากท้องเศรษฐกิจ
แล้วก็ไม่เห็นด้วยที่หลายพักการเมืองหาเสียงโจมตีกันไปมา
ซึ่งส่วนตัวมองว่าปัญหาความขัดแย้งที่ทุกคนกังวล
เป็นสิ่งที่นำมาหาบริกันได้คุยกันได้
อย่างเรื่องงบกระทรวงกลาโหมเป็นสิทธิที่ทุกพักจะเสนอได้
โดยสมัยที่นายอภิษฎเวชาชีวะเป็นนายก
แล้วก็พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นายพิสิทธิเปิดเผยว่าก็มีการปรับลดด้วยเหตุด้วยผลเช่นเดียวกัน

อกจากนี้นะครับยังมีความเห็นจากนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์
ในกรณีที่หลายพักการเมืองเสนอให้ปฏิรูปกองทัพ
บอกว่ากองทัพไม่ได้ปฏิเสธว่าต้องปฏิรูป
และรัฐบาลปัจจุบันก็เดินหน้าปฏิรูปประเทศทุกด้านอยู่แล้ว
ซึ่งพักพลังประชาบรัฐก็ศึกษาเรื่องเหล่านี้ไว้แล้ว
แต่ไม่อยากหยิบมาพูดแค่บางประเด็น
เห็นว่าขณะนี้ความจำเป็นเร่งด่วนมากกว่าก็คือการพัฒนาประเทศ
แล้วก็ไม่ควรดึงกองทัพมาเกี่ยวข้องกับการเมือง
ไม่ใช่เวลาที่จะพูดในช่วงมีการเลือกตั้งและการรัฐผ่านทุกครั้ง
เกิดขึ้นจากนักการเมืองไม่ใช่กองทัพนะครับ
วันนี้ก็เป็นพาดหัวข่าวใหญ่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเหมือนกัน
ไม่ใช่คู่ขัดแย้งใครบิ๊กตู่โดดป้องอภิรัตน้องเลิฟ
อ๋อยฉะจะยุ จะยุคนไทยฆ่ากันหรือไง
เป็นประเด็นดังมากประเด็นที่คนสนใจมากนะครับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ